วันนี้เป็นวันศุกร์แล้ว
วันศุกร์ทั้งทีเดี๋ยวจะพาไปปาร์ตี้

เป็นตี้เป็นตี้ตี้ไม่ธรรมดานะ

อยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
นี่เลยไปที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ที่อาคารกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองอ่างทอง

อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
เขาได้จัดกิจกรรมปาร์ตี้ไอเดียแจ่มแบบนี้ขึ้นมาคือ
ปาร์ตี้ปิ่นโต โอ้โหน่ารัก

คนละสองเถาสามเถาสี่เถา
บางคนยืดยาวใหญ่กว่านั้นก็เอามาเป็นคอนโดเลยก็ได้นะครับ

มีทั้งอาหารขาวอาหารหวานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
สนุกจังเลยอะ คือมันสนุกไงสนุกตรงที่ว่าได้ทานของคนอื่นด้วย
ได้เอาของเราแบ่งปันให้คนอื่นเขาได้กินด้วย เออ ค่ะ
นั่งล้อมวงทานกันอร่อยจริง
นี่ปาร์ตี้ปิ่นโตแบบนี้ไปถามนางรุ่งทิวามากอิ่ม
ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมบอกว่า
ทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับก็อยากจะช่วยกัน
รณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติกแล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชน
ก็เลยร่วมกันคิดถึงไอเดียแบบนี้ปาร์ตี้ปิ่นโต
แบบนี้แหละครับเขาบอกว่าเดือนหนึ่งนะจะจัดขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง
เพื่อให้ได้มีการจัดปาร์ตี้ร่วมสังสรรค์ทานอาหารร่วมกัน
โดยใช้ปิ่นโตเป็นหลักในการบรรจุอาหารมาร่วมรับประทานกัน
ที่หน่วยงานแบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียดีนะ
ที่ร่วมด้วยช่วยกันในการรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก
คือไอ้กิจกรรมแบบนี้เล็กน้อยพอลองทำไปแล้วเนี่ย
คนเหล่านี้เขาก็จะนึกขึ้นได้ในแต่ละวันว่า
เราจะทำยังไงดีนะที่จะเพิ่มเติมในการลดการใช้ถุงพลาสติก
อย่างเช่นเวลาจะออกไปตลาดเขาก็จะนึกขึ้นได้แล้ว
เราควรจะต้องถือปิ่นโตไปไหมเอาตะกล้าไปไหม
จะได้ลดการใช้ถุงพลาสติกนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็นสิ่งดีเพราะว่าทุกวันนี้พวกเราใช้ถุงพลาสติกกันเป็นว่าเล่นเลย
แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นขยะหรือเป็นสิ่งที่มันทำลายโลก
ใช้คนละใบสองใบแล้วก็ทิ้งเกินกาดแบบนี้
ท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมคนที่จะรับภาระรับทุกข์ก็คือพวกเราเองนั่นแหละ

ยังไงอะน้ำท่วมอย่างนี้เพราะขยะไปอุดตันบ้างล่ะ
ต้องนะเล็กน้อยแบบนี้บางทีเราอาจจะมองข้าม
แต่ว่าคุณผู้ชมเห็นไหมว่าบางทีเนี่ยมันก็เป็นความสุขที่เกิดขึ้นได้รอบตัวเราเหมือนกัน
กิจกรรมแบบนี้ผมบอกเลยว่ามันช่วยให้เรานึกถึง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมบางครั้งผมไปกับคุณแม่ผม
ไปห้างสรรพสินค้าแม่นี่นึกขึ้นได้ทุกครั้งเลย
เพราะว่าได้ทำกิจกรรมแบบนี้บ่อยเขาจะบอกว่าเฮ้ยลืม
ลืมลืม เอ้ยไม่ใช่ ลืมถุงผ้า ลืมถุงพลาสติกเหรอ
เขาจะเอาถุงผ้าออกจากบ้านแล้วก็ไปที่ห้างสรรพสินค้าเวลาไปซื้อของ
ดีเวลาดิฉันไปห้างสรรพสินค้าฉันก็ลืม

บอกตรงว่าผมไม่ไปก็ด้วยกับคุณนะ